คนเราเนี่ยนะที่เขาจะดีก็ดีใจหายแต่คนที่จะร้ายก็ร้ายเหลือเกิน
ที่จังหวัดปลาจีนบุรีนะฮะคนร้ายเนี่ยเป็นคนเช่าหอ
ไปจี้เอาตังค์กับเจ้าของหอเจ้าของหอให้น้อยพาขึ้นรถเลย
มันเอามีดจี้คอพาขึ้นรถออกไปเลย เนี่ยครับ อาจมาก
ภาพจากกล้อวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับจับภาพช่วงที่นายคมสรรมุ่งอาสา
อายุสามสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดสะแก้วก่อเหตุบุกเข้าไปในหอพัก
ในอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจิบุรีนี่ฮะนี่ฮะนะครับ
ใช้มีดจี้นางสาวพิมลักษณ์อนันต์ประเสริฐอายุหกสิบสามปี
เจ้าของหอนะครับแล้วขู่บังคับเอาเงินพอได้แค่พันห้าบอก
ไปไปกับผมเลยถ้างั้นนะครับลากขึ้นรถกระบะไปนะครับ
ขับรถไปตามถนนสายสามศูนย์สี่มุ่งหน้าอำเภอกบินบุรี
จากนั้นก็ไปหยุดรถที่หมู่หนึ่งตำบลลาดตะเคียน
แล้วบังคับให้นางสาวพิมรักเนี่ยโอนมาพี่พี่โอนตังมาอีก
ให้ผมต้องทำอะไรมากโอนเข้าแอปผมเนี่ยนะฮะ
แต่ยังไม่ทันได้โอนโอ้พลเมืองดีครับเห็นพฤติกรรมในรถเนี่ยฮะ
ก็เลยแจ้งตำรวจสภสะบัวนะครับให้เข้าช่วยเหลือ
ตำรวจตัดสินใจนะครับใช้ปืนยิงใส่ล้อหลังซ้าย
เพื่อหวังจะหยุดรถของนายคมสรรแต่รถเนี่ยยังแล่นต่อไปในซอยร้านอาหาร
ฟาร์มเฮานะฮะสุดท้ายนายคมสรรเนี่ยทิ้งรถแล้ววิ่งหนีครับ
ตำรวจก็วิ่งไล่ตามจับจนจับกลุ่มตัวได้นะครับ
แล้วก็นำส่งที่สพศรีมหาโพธิท้องที่เกิดเหตุ
นางพิมลักษณ์ให้การแบบนี้ว่าอ๋อคมสรรเนี่ยเหรอ
คมสรรเนี่ยเช่าห้องฉันอยู่เช่าหอฉันอยู่นานกว่าสองปีแล้ว
แล้วพักหลังตกงานค้างค่าเช่าสามหมื่นห้า
โอ้โห สะสม ค้างค่าเช่าสามหมื่นห้าพัน เป็นเวลาเกือบปี
แต่เธอบอกเหรอไอ้เร่งรัดก็ไม่เคยจะไปล็อกห้องอะไรก็ไม่เคย
เพราะรู้ว่าคมสรรไม่มีงานทำที่บอกดีก็ดีใจหายไง
ซึ่งปกติแล้วนะคมสรรจะเป็นคนเงียบนะฮะนิสัยดี
แต่ไม่รู้เพราะอะไรแหละถึงก่อเหตุเช่นนี้
แล้วนายคมสรรว่ายังไงนายคมสรรบอกว่าผมตกงานอะ
ตกงานมาสองปีได้แล้วก็เลยไปกู้เงินผ่านแอปต่าง
สักยี่สิบแอปได้ได้เงินมาเจ็ดหมื่นแต่ก็ยังไม่พอใช้จ่าย
ก็ยังมีค่าห้องพักค่างวดรถรวมรวมแล้วเนี่ย

เครียดเพราะเจ้าหนี้เนี่ยโทรไปหาญาติที่อยู่ต่างจังหวัด
โทรไปขู่บอกเดี๋ยวจะไปฆ่าพ่อฆ่าแม่นะไม่ใช้หนี้เนี่ยไปฆ่าลูกด้วย
เขาบอกเขาเครียดนอนไม่หลับ สามสี่ คืนแล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาสิครับคมสรร
ใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้ยานพานะหลบหนี
จี้ชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ
แล้วก็ลักพาตัวกักขังหน่วงเหนียวแล้วบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ